ไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะเรื่องของสุนัขตัวหนึ่งค่ะ
ซึ่งมีคนเขาประกาศตามหาเจ้าของนะคะเพราะว่ามันตกน้ำ
แล้วเขาพบว่ามันอะลอยมากับผักตบชาวาแบบนี้ค่ะ หอบมา โอ้ผักตบหอบมา
ไม่รู้มาจากไหนนะคะเขาไปเจอค่ะคุณลูกน้ำสอนรัฐค่ะ
ก็โพสต์ภาพสุนัขตัวนี้เนี่ยลงในกลุ่มนะคะรวมหมาแมวหายหมาแมวหลง
เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าเนี่ย
แม่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วก็เห็นสุนัขตัวนี้นี่แหละค่ะลอยมากับกองผักตบชวาที่คลองแถวตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังค่ะ
คุณแม่ของเพื่อนเนี่ยก็เลยช่วยนะคะขึ้นมาแล้วก็จับอาบน้ำมันก็น่ารักนะ
ไม่ดุด้วยแล้วก็ขี้อ้อนด้วยนะคะเนื้อตัวไม่มีบาดแผลอะไรมากับผักตบชวาแบบนี้คุณผู้ชม
ไม่รู้ลอยมาจากไหนนะคะก็คิดว่าน่าจะหลงหรือว่าตกน้ำลอยมา
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเพื่อนของคุณแม่ก็ดูแลอยู่นะคะเพราะว่าบ้านนี้ปกติเขาจะรักสุนัขนะคะ
ก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่พบตัวเจ้าของเนี่ยก็จะเลี้ยงสุนัขตัวนี้ต่อไปนะ
แต่ว่าตอนนี้ขอประกาศหาหน่อยค่ะอะสุนัขใครหายนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่า ใครที่เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ก็ไปแสดงหลักฐานหน่อยนะคะ
มีคนเขาช่วยเอาไว้ได้มันลอยมากับผักตบชวานะคะเนี่ยค่ะ
อยู่แถวคลองตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังค่ะ
อยู่ตรงนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้